คุณผู้ชมตั้งคำถามกันต่อนะเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
มีรถเก๋งคันหนึ่งเข้าไปกลับรถในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าตอนที่ไปกลับรถนะเหยียบถังเหยียบกระมัง
ผู้หญิงเขาตั้งคำถามว่าเอ๊ะเนี่ยเข้ามากลับรถแบบนี้คุณผู้ชม

ใช่ คือเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าโอ้โหกลับรถสักขนาดนี้ไม่พุ่งเข้าบ้านเลยล่ะคะ

เหยียบถังเหยียบกระมังของเขาแตก
แล้วเขาพยายามตั้งคำถามว่าใครจะรับผิดชอบ

ตั้งคำถามกลับว่าผมต้องรับผิดชอบด้วยเหรอ

ตายเป็นเรื่องเป็นราวค่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
ดิฉันขออนุญาตบอกยี่ห้อรถหน่อยนะ

สะกิดต่อมจิตสำนึกเขาหน่อยนะคะ
รถเก๋งยี่ห้อนิสันอาเมล่าสีบรอนเงินค่ะไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
เข้าไปกลับรถเนี่ยคุณผู้ชมกลับรถในบ้านผู้เสียหายแบบนี้
คือกลับรถหน้าบ้านเนี่ยโอ๊ยเราก็ยังให้อภัยนะ
กลับรถเข้าไปในบ้านแบบนี้นี่โอ้โห

เต็มคันเลยค่ะมาแบบนี้ค่ะ
คุณต้องตีวงกลับรถกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ

จริงนะมันต้องไปหาซอยกลับเอง

กดกระจกบอกขออนุญาตนะคะขอกลับรถหน่อยได้ไหม

ทีนี้เนี่ยคนที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขานำเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
ระบุข้อความบอกว่าอย่าปล่อยให้หน้าบ้านของคุณ
มีพื้นที่ว่างเข้ามากลับรถถึงประตูหน้าบ้าน

พอบอกว่าเข้ามาทำอะไรใช่ที่กลับรถหรือเปล่า
ข้าวของเสียหายใครจะรับผิดชอบ
คนขับรถถามกลับทำไมต้องชดใช้
คืออะไรคุณขึ้นมากลับรถถึงหน้าประตูห้องเขา
แล้วยังทำข้าวของเสียหายแล้วบอกว่าทำไมต้องชดใช้
ประเด็นคือมันใช่ที่กลับรถหรือเปล่า
ทีนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามคุณพี่ท่านนี้แล้วค่ะ
คุณมริวัลหอมเสียงอยู่บ้านเลขที่หมู่ที่๒
ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยดูนะเขาเปิดเป็นร้านขายของชำด้วย
ลูกค้าเข้ามาซื้อของในบ้านแล้วปรากฏว่านิสสันอาเมร่าคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
เข้ามากลับรถในบ้านเลยนะแล้วก็ถอยออกไป
เหยียบถังน้ำเหยียบกระมังแตกค่ะเธอวิ่งไปดู
สอบถามว่าทำไมทำไมเข้ามากลับรถแบบนี้
ทำไมถึงเข้ามากลับรถแบบนี้เหยียบของในบ้านเนี่ยพังเสียหายไปหมดแล้ว
ลงมาคุยกันก่อนพยายามเรียกคนขับรถนิสสันอาเมล่าลงมาคุย
ปรากฏว่าเขาลงมาคุยไหมไม่ค่ะ เปิดกระจก ไม่เปิดกระจก
ถามว่าทำไมผมต้องชดใช้ดูสิผมทำของแตกเหรอ
แล้วไหว้ทีเดียวแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะคะ
เธอบอกว่าเธอไม่รับไหว้ด้วยนะมาไหว้แบบนี้ก็ไม่อยากรับไหว้หรอก
อยากให้ลงมาคุยกันก่อนแต่คนขับรถค่ะหนีไปหน้าตาเฉยเลย

เธอเลยโมโหนะคะว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้
ที่สำคัญมาเนี่ยมากลับรถในบ้านเขามาเหยียบข้าวของเสียหาย
แล้วคุณไม่ขอโทษสักคำไม่ลงมาคุยดี
บอกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่กลับรถแถมทำข้าวของเสียหายอีก
เขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะเขาจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ให้มันผ่านไปที่สุดแล้ว
ก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องราวมาโพสต์ในโลกออนไลน์
แล้วก็อยากให้คนที่ทำผิดมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มาชดใช้เรื่องของของที่มันเสียหาย
หน้าบ้านถ้าเป็นพื้นที่แบบกว้างโล่งแบบนี้
คนขับรถก็คิดว่าเออเดี๋ยวเข้าไปกลับหน่อยละกันแบบนี้นะ
แต่มันก็มันก็ไม่เหมาะสมนะ ไม่ได้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่เขาได้รับความเสียหายกันหน่อยค่ะ
คือถังก็ตั้งอยู่ตรงนั้นเลย ค่ะตั้งอยู่ตรงนี้ กระมังก็กระเถิบมาค่ะ ถนนด้วยค่ะ อืม คือจะขับรถเนี่ยมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เนี่ยฮะ
ต้องมีอะไรด้วย จิตสำนึกค่ะ มีสมองมีสติด้วยนะครับ